คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ซึ่งกล้องหน้ารถของคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย

ส่วนรถได้รับความเสียหายสามคันด้วยกัน

แล้วเดี๋ยวมีภาพอีกมุมหนึ่งด้วยนะเนี่ยค่ะ
สักพักหนึ่งนะมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม
ภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ย
สามารถบันทึกภาพขณะเกิดเหตุได้อย่างชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ
เขาไปอัดก๊อปปี้กับคันที่อยู่ข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเลี่ยงเมือง
กำแพงเพชรหนองปลิงตะบนหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

เขาจอดชิดอยู่เลนกลางถนนเพื่อที่จะรอเลี้ยวขวา
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ซึ่งมีคุณกันนิกาสุนันตาวงอายุสิบเก้าปี
จากนั้นก็มีรถเก๋งค่ะขับมาด้วยความเร็วนะคะ

หลังจากนั้นร่างของคุณกันนิกาค่ะก็กระเด็นไปอยู่ใต้ท้องรถ
ช่วงระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังอะค่ะ
ส่วนรถเก๋งเนี่ยสภาพด้านหน้าคือพังยับเยินเลย
คือนายอำภัยโคศรอายุสามสิบสองปีบอกว่า
ตนเองเนี่ยพาครอบครัว พากันมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
กำลังจอดรถกลางถนนเพื่อเตรียมที่จะรอเลี้ยวขวา
จู่มีรถเก๋งขับมาชนท้ายด้วยความแรง
ก็เลยทำให้ลูกของเขาอายุหกเดือนหนึ่งคนสองขวบหนึ่งคน
ศีรษะเนี่ยกระแทกกระจก ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย

จอดหน้า ซอยเฉาก๊วยกำลังจะเลี้ยวเข้า แล้วก็มัน
รถคันนี้ก็มาชนท้ายครับ

ก็สะบัดออกมาทางนี้
ทีนี้ นางสาวกุศลินเทือก
เทือกชัยสิริอายุสามสิบห้าปีเป็นคนขับรถเก๋ง
คุณผู้ชมก็อยู่ในอาการตกอกตกใจนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังขับรถมาตามถนนเส้นนี้แหละ ครับ
ใช้ความเร็วสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม
ขับตามท้ายรถคันหน้าแล้วก็มีรถจักรยานยนต์นะคะ
ขี่ออกมาจากซอยตรงข้ามโรงงานที่เป็นซอยลูกรัง
ทำให้ตัวเองเนี่ยเบรกไม่ทันก็เลยชนเข้าอย่างจังแบบนี้
คนขับรถยนต์บอกว่าจักรยานยนต์เนี่ยขี่ออกมาจากซอยตรงข้ามโรงงาน ที่เป็นซอยลูกรัง ค่ะ
เธอก็ขับมาเก้าสิบประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเบรกไม่ทัน

โอ้โห คือพุ่งชนตู้มเลย เออถ้าเกิดว่าเรามองจากมุมนี้เนี่ย
ลักษณะของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้ออกมาจากปากซอย
เหมือนที่ คุณผู้หญิงท่านเมื่อสักครู่เนี่ย ให้การนะ
คือเขาก็อยู่บนถนนของเขาแล้วอะใช่ไหมเขาไม่ได้ว่าโผล่มาจากถนนตรงข้าง
แล้วก็ มาตัดหน้าอย่างกระทันหันใช่ไหม ใช่ค่ะอ่าทีนี้ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็หลักฐานชัดนะคะ
เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็เชิญตัวคนขับรถทั้งสองคัน มาสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอะค่ะ เห็นไหมเขามาจากซ้ายมือของกล้องที่รถคันนี้
เขาจับภาพเป็นกล้องหน้ารถน่ะคืออยู่บนถนนอยู่แล้วไงใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเพิ่งโผล่มา อ่า อืม อะ ก็ชัดเจนนะคะ